น่าเป็นห่วงครับโดยเฉพาะที่สุไงโกลก
จังหวัดนราธิวาสหลายชีวิตต้องอบพยพ
กันหลายวันนะแล้วที่นี่เนี่ยมีแม่น้ำสายสามสายหลักเลยนะฮะ
ที่ผ่านก็คือแม่น้ำสายบุรีแม่น้ำบางนาราแล้วก็แม่น้ำ
สุไงโกลกนะฮะแล้วปริมาณก็เยอะล้นตลิ่งไป
ท่วมบ้านเรือนของประชาชนถึงแม้ตอนนี้จะค่อยลดระดับลงไปแล้วก็ตาม
แต่ว่าพื้นที่น้ำท่วมก็ขยายวงกว้าง
ทำให้ท่วมบ้านเรือนการบ้านเรือนของประชาชนนะฮะพื้นที่การเกษตรต่าง
รวมทั้งหมดเนี่ยสิบสามอำเภอนะครับ

นะฮะเพราะว่าตรงนี้แม่น้ำสายบุรีไหลผ่านต้องแปดหมู่บ้านของตำบลเรียงเนี่ย
อันนี้เป็นปลายของแม่น้ำบางนาราแล้ว
รอระบายลงสู่อ่าวทะเลต่อไปเนี่ยนะฮะ
น้ำไหลผ่านหกหมู่บ้านของตำบลมันนังตายอ
ไปอยู่ที่ศูนย์อพยพกันเป็นการชั่วคราวก่อน
ส่วนที่อำเภอตากใบอำเภอแว้งแล้วก็อำเภอสุไงโกลกนะ
น้ำป่าจากเทือกเขาสันกราคีรีแล้วก็ปริมาณน้ำฝนที่มันตกสะสมลงมา
ทั้งสองอย่างทั้งน้ำฝนกับน้ำป่ามันสมทบกัน
ลงไปในแม่น้ำสุไงโกลกแล้วมันก็เอ่อไปท่วมถึงสิบสามหมู่บ้าน โอ้โห
ของตำบลปาเสมัติแล้วก็ตำบลหมู่โละนะฮะรวมทั้งหมด ยี่สิบเก้า ชุมชน
โอ้โหตอนนี้วิกฤตแล้วแปดชุมชนนะ
ทุกคนในหมู่บ้านใช้ชีวิตกันยากลำบากอยู่ไม่ได้แล้วครับ
อพยพไปอยู่ที่ศูนย์อพยพแล้วคาดว่าต้องอยู่อีกสักระยะหนึ่งทีเดียว

ส่วนที่ยะลาที่บ้านท่าสาประดับน้ำในแม่น้ำปัตตานีเริ่มลดลง
เนื่องจากว่าเขื่อนบางลางลดระดับของการเปิดประตูระบายน้ำ
น้ำล้นเนี่ยนะฮะอยู่ที่หนึ่งเมตรเมื่อตีสองที่ผ่านมา
ส่งผลให้ระดับน้ำของแม่น้ำปัตตานีลดลงอย่างต่อเนื่อง

ชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำปัตตานีของที่บ้านท่าสาปเอง
พอน้ำลดเริ่มเข้าไปดูซิข้าวของเสียหายไหมนะฮะ
ไปตรวจสอบกันหน่อยขณะที่หน่วยงานต่างก็ระดมเข้าไปให้ความช่วยเหลือ
ส่วนที่ปัตตานีอันนี้น่าเป็นห่วงเหมือนกันคุณผู้ชม
เพราะว่าน้ำในแม่น้ำปัตตานีอันนี้ไม่ลดนะแต่เพิ่ม
ปริมาณเพิ่มสูงขึ้นครับแล้วปัตตานีฝนก็ตกต่อเนื่องนะ
น้ำเนี่ยไหลทะลักเข้าไปท่วมอันนี้เข้าท่วมเขตเทศบาลเมืองปัตตานีเลยฮะ
รวมทั้งเรื่องของย่านเศรษฐกิจด้วยโอ้โหท่วมอยู่แล้วมันก็ท่วมกว่าเดิมอีก
ปรากฏว่าน้ำยิ่งเพิ่มสูงขึ้นทำให้ทั้งเมืองตอนนี้อย่างที่เห็น
จมอยู่ใต้น้ำสูงบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่สถานที่
ร้านค้าบางร้านอะไรทำทันก็ทำเอาอิดบล็อกหรือกระสอบไปกั้นน้ำ
ให้มันท่วมร้านนะส่วนที่ตำบลจบังติกรเนี่ยพื้นที่ติดกับแม่น้ำปัตตานี
ตอนนี้ก็วิกฤตเหมือนกันเพราะน้ำสูงเนี่ยหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรครึ่งนะครับ
ส่วนทางเข้าเมืองหรือว่าประตูเมืองอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะ
สัญจรได้ทางเดียวนะฮะรถเล็กบางทีมันก็ลำบากยากเย็นเนอะ

ก็เปิดแบบนี้การจราจรก็ติดขัดรถไปได้อย่างช้า
เนื่องจากว่ารถเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องให้คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ